คุณผู้ชมคะเหลือเวลาไม่มากนะคะเรียนเข้าเป้าเลยก็แล้วกันว่า
เราจะได้ยินคำว่าดุลพินิษฐ์ค่อนข้างเยอะในคดีนี้ไม่ว่าจะชั้น
พนักงานสอบสวนคือของตำรวจหรือว่าของอายการก็แล้วแต่เรียนเข้า
เป้าเลยคือว่าดุลพินิจที่ออกมามีคำสั่งไม่ฟ้องของรอง
อายการเนธเนี่ย ครับ จำเป็นต้องมีการตรวจสอบ
นอกเหนือจากประเด็นที่คณะเจ็ดคนตรวจสอบประเด็นอื่นไหมคะ
ครับ ในประเด็นนี้นะครับที่ผมบอกว่ามีบันทึกถึงท่านอัยการสูงสุด
ก็คือถ้าดูจากนั้นแม้ไม่ใช้คำว่าดุลพินิจต้องดูว่าหนึ่ง
ทำถูกต้องตามกฎหมายไหมสองทำถูกต้องตามระเบียบไหม
เพราะหน่วยงานที่จะพิจารณาเรื่องนี้เสนอท่านรองอัยการศึก
เขาเรียกสำนักงานคดีกิจการอัยการสูงสุด ซึ่งมีอธิบดีอีกคนนะครับ
ต้องดูอันนี้และเมื่อส่งอย่างนี้แล้ว
ต้องไปดูว่าการที่จะสั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องต้องพิจารณาข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน
ดังที่เมื่อกี้คุณจอมขวัญได้ถามท่านประธานกรรมาธิการตำรวจแล้ว
ก็จะเห็นได้ว่าการวัดความเร็วเนี่ยปรากฏว่า มันไม่เหมือนกัน
แต่นี้จะเชื่อฝ่ายไหนนะครับก็เลยต้องมาดูเรื่องพยานบุคคลดังกล่าว
อยากเรียนทางวิชาการนิดหนึ่ง ในกรณีคดีอาญาเนี่ยนะครับ
สมัยก่อนนะเขาจะเชื่อใครครับเชื่อพยานบุคคลคือประจักษ์พยาน
พยานเอกสารพยานวัตถุไม่เท่าไหร่แต่ปัจจุบันนี้เรามีนิติวิทยาศาสตร์
เพราะฉะนั้นพยานดับหนึ่งคือพยานนิติวิทยาศาสตร์ นะครับ พยานนิติวิทยาศาสตร์หมายความว่ายังไง
หมายความว่าไปตรวจแล้วเนี่ยเป็นอย่างไร นะเพราะฉะนั้นการที่ท่านรองเนี่ยได้พิจารณา
ท่านก็ไปพิจารณาในเรื่องนี้ ว่าพยานนิติวิทยาศาสตร์แตกต่างกัน
แต่นี้อยู่ที่ว่าท่านเชื่อ ว่ารถไม่เร็ว เพราะอะไร
ท่านก็จะบอกว่ามีพยานบุคคลเข้ามา ที่เห็นว่ารถไม่เร็ว นะครับดังกล่าวนั้น
คณะทำงานซึ่งท่านอัยการสูงสุดได้ตั้งเนี่ยต้องลงไปตรวจสอบด้วยว่าการใช้ดุลพินิจดังกล่าวนั้น
เป็นเรื่องที่ละเอียดรอบคอบ ชอบด้วยกฎหมาย
หรือชอบด้วยหลักเกณฑ์การพิจารณาข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานหรือไม่
ในฐานะที่เป็นประธานกอค่ะท่านประธานอัตภพลคือจริงท่านสามารถให้ความเห็นส่วนบุคคลได้ไหมคะ
ในฐานะของตัวท่านเองเท่านั้นว่าลักษณะของการพิจารณาดิฉันดูเฉพาะเอกสารคำสั่งไม่ฟ้องเท่านั้นนะคะ ครับ
คือคือการที่มีการโยงพยานซึ่งถูกตีตกไปในชั้นก่อนหน้านี้แล้วเข้ามาในคำสั่งไม่ฟ้อง
แล้วเขาคือคนเดียวกันกับคนที่เปลี่ยนมาเป็นไม่เกินแปดสิบเนี่ย
คือตรงนี้ในความเห็นท่านอัตภพลคิดว่าคือตรงนี้การโยงให้เห็นตรงนี้จนมีคำสั่งไม่ฟ้อง
มันฟังขึ้นไหมคะ คืออันนี้เป็นดุลพินิจอย่างที่ว่า
แต่อยากจะบอกว่าในกรณีหลักนิติวิทยาศาสตร์ คุณจอมขวัญทราบไหมครับ
ถ้าตำรวจใช้อะไรครับกองพิสูจน์หลักฐาน
ถ้ากระทรวงยุติธรรมใช้อะไรครับ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ นะครับ
ในเมื่อตำรวจไม่ได้ใช้ตามหลักเกณฑ์ของหน่วยงาน แล้วมีพยานเข้ามาให้คิดตอนขณะนั้นนะ
มันก็ไปได้ทั้งซ้ายและขวา ในความเชื่อถือ
เนื่องจากนิติวิทยาศาสตร์ที่พิจารณาว่าความเร็วน้อยเนี่ยมีพยาน
ประจักษ์พยานบุคคลเข้าประกอบนะครับ ค่ะ
แต่ถ้าพิจารณาตามหลักเกณฑ์จริงแล้ว ทำไมไม่ส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์มาตรวจสอบล่ะ
ยังไงจะต้องมีการตรวจสอบดุลพินิจหรือว่าการ ไม่ ได้ค่ะ ไม่ใช่ ตรวจสอบ
กำลังจะหมายความว่าคือท่านเนธเนี่ย ผู้ที่เซ็นเนี่ย
ยังไงต้องถูกตรวจสอบเรียนสรุปถูกไหมคะ ไม่ก็ควรจะต้องดูว่าการที่ท่านใช้ดุลพินิจเนี้ย
ถูกต้องหรือไม่คณะทำงานของอัยการสูงสุดต้องตรวจสอบในจุดนี้ด้วย
เฉพาะขั้นตอนหรือเนื้อหาด้วยคะ เนื้อหาครับ ด้วย เรียนจะรอค่ะ
วันนี้หมดเวลาค่ะท่านอัตภพลขอบพระคุณท่านค่ะ สวัสดีครับ